มาดูเรื่องนี้กันต่อก็แล้วกันจากเรื่องของการฉกลอตเตอรี่
คุณผู้ชมเห็นด้านหลังเราไหมเนี่ยคุณน้ำแข็งเขาบอกไปแล้วตอนต้น
เรื่องราวที่ประหลาดเขาบอกมันเป็นอภินิหารเหล็กไหล ครับ
มีคนมากระซิบบอกข้างหูแล้วบอกให้เขาไปเอาเหล็กไหลในถ้ำ
เขาไปเอามาแล้วเขาก็มีความเชื่อแต่เรื่องราวก่อนที่จะไปเอาเหล็กไหลในถ้ำ
มันก็มีเรื่องราวเหลือเชื่ออีกนะเพราะมีแม่ชีมาหาเขาด้วยนะคะ
ก่อนหน้านั้น บ้านหลังหนึ่งค่ะที่ตำบลปามพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลค่ะ
พี่ผู้ชายคนนี้นะคะนี่เขาโชว์แล้วโชว์แล้ว
โชว์เหล็กไหลอันนี้ที่เขาไปนำมาได้คุณเรวัตชิปลายค่ะ
มีอาชีพเป็นไกด์นำทางนะเอาก้อนหินสีดำมาเนี่ยที่เขาเชื่อว่าเป็นเหล็กไหลแน่
มาให้ผู้สื่อข่าวดูแล้วลองสังเกตดูนะคุณผู้ชมนี่
มันมีความแวววาวแล้วสีดำมันส่องประกายด้วย
กว้างเนี่ยวัดได้ประมาณสักยี่สิบเซนนี่วัดจากจุดที่กว้างสุดนะ
และตรงยาวสุดเนี่ยสี่สิบเซนน้ำหนักเนี่ยสองกิโลกรัมค่ะ
คุณเรวัตเล่าแบบนี้บอกว่าสองเดือนก่อนคุณสองคนฟังให้ดีนะ
ชีคนนึงมาหาเขาแม่ชีคนนี้บอกมาจากกรุงเทพ
มาหาเขาที่ถ้ำงงไหมถ้ำอะไร
เป็นถ้ำถ้ำหนึ่งที่อยู่แถวหมู่บ้านเขาแล้วเขาชอบไปอยู่ในนี้
มันมีลักษณะเป็นถ้ำเขาชอบเข้าไป
แล้วแม่ชีคนนี้มานั่งทางในมีนิมิตแล้วบอกเขาว่า
ฉันต้องเดินทางมาหาเธอนะ เพราะเธอเป็นคนดูแลรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ดี
ถึงเวลาเธอจะได้เหล็กไหลมาครอบครอง
ขอแค่เธอบำเพ็ญความดีเท่านั้นและแม่ชีเดินทางกลับไปค่ะ
พอทิ้งข้อความนี้ไปแม่ชีไปเลยนะ
ก่อนไปมอบชุดสีขาวชุดหนึ่งเอาไว้ให้เขาด้วย
แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องไม่สบายใจอะไร
ให้ไปนั่งสมาธิในถ้ำซะนะแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น

ทีนี้ถ้ำที่แม่ชีพูดถึงอย่างที่ที่ฉันบอกคุณแล้วแหละ
ถ้ำในหมู่บ้านนี้เปรียบเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองของคุณเรวัต
เขาบอกแบบนี้เพราะเขาจะไปอยู่ที่นี่เป็นประจำ
เพราะมีความรู้สึกคุ้นเคยและผูกพันมานาน
จนกระทั่งมาถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน

เจ้าตัวบอกนอนอยู่เหมือนมีคนมากระซิบข้างหูว่า

เขาก็เลยลุกขึ้นค่ะและไปเอาเหล็กไหล

แล้วเอามาทำเป็นน้ำมนต์ให้แม่กับน้าสาวที่ป่วยอยู่แล้วดื่ม
เจ้าตัวว่ายังไงต่อฟังค่ะ แม่จี้มาจากกรุงเทพครับมาจากกรุงเทพก็คือ อ่าแกบอกว่ามี การการนิมิตว่าว่าก็ให้มา
ผมนะมีมีมันเป็นเป็นเจ้าตีองค์นึงนะครับ
ซื้อไอ้เกมอะจีต่างให้ผมทำความดีประมาณนั้นครับ
ก็คือผมยินดียินดี คือช่วยเหลือทุกๆคนที่ว่า คือไม่ว่าจะ
ที่ว่าได้บุญกันครอบครัวก็ได้มีความทุกข์ อืมคือตอนนี้อยากจะทดลอง คืออยากให้ ครอบครัวญาติพี่น้องคือให้จากโรคได้โรคไปได้คือถ้า อะทีนี้ค่ะทางแม่ของนายเรวัตนะคะนางแช่มค่ะ

ตัวเขาเองป่วยเป็นโรคกระดูกเสื่อมนะมานานแล้ว
เวลาเดินจำเป็นต้องใช้ไม้เท้าพยุงตัวนะคุณ
แล้วเขาบอกว่าพอได้เหล็กไหลมาแล้วลูกมาต้มน้ำให้กินดีขึ้น
แต่ก่อนที่จะได้เหล็กไหลมาตอนนั้นแม่ฝันเหมือนกัน
ฝันว่ามีพระสงฆ์สามรูปมายืนยิ้มอยู่ตรงหน้า
แล้วในระหว่างที่ฝันอยู่อยู่ดีเสียงลูกตะโกนมาว่า
แม่ ได้ของดีมารักษาแม่แล้วนะ
แม่ตกใจตื่นค่ะหลังจากนั้นลูกเอาน้ำเนี่ยมาที่เอามาต้มให้กินเนี่ย
บอกกินไปแค่ครั้งเดียวเท่านั้นดื่มไปครั้งเดียวรู้สึกดีขึ้น

ส่วนทางด้านของน้าสาวนางสาวจินดาเกื้อสกุลยกมือไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ก่อนดื่มน้ำเหล็กไหลให้ดูแล้วบอกว่า
ตัวเธอป่วยเป็นโรคไทรอยด์ค่ะรักษาตัวมาหลายปีแต่ไม่เคยหาย
พอมาดื่มน้ำเหล็กไหลอันนี้แล้วรู้สึกดีขึ้น
ใครที่มีความเลื่อมสายศรัทธาแล้วเชื่อเรื่องอภินิหารจากเหล็กไหล
มาเอาน้ำเหล็กไหลจากเขาได้เลยนะเขาให้เขายินดีมอบให้เลย
เพราะของแบบนี้เขาบอกมันเป็นความเชื่อของแต่ละคน
จริงขวัญก็จะทิ้งท้ายแบบนี้เหมือนกันนะคะว่า
มันเป็นเรื่องของความเชื่อของแต่ละคนนะคะ
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง

ก็ไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่เนอะ